นาฬิกาหกนาทีคุณผู้ชมมีเพื่อนบ้านผิดนี่ชีวิตพังได้เลยนะ
จริง นี่ลาดกระบังลุกเป็นไฟวัยรุ่นยกพวกซัดกันยับ
คือสองบ้านเนี่ยปลูกติดกันเลย
หลังบ้านนี่ชนกันเลยปรากฏมีเรื่องกัน
อีกฝั่งหนึ่งยกพวกมาไม่ได้เยอะฮะยกพวกมาสี่สิบคน
โอ้โหไม่เยอะ ปลาข้าวปลาของปลาระเบิดปิงปองด้วย
ขนาดตำรวจมากันแล้วยังเอาไม่อยู่

ตอนนั้นสี่ทุ่มแล้วนะคุณผู้ชมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
สี่ทุ่มของคืนวันพุธที่ผ่านมาสิบสามเมษาครับ
เหตุเกิดในซอยลาดกระบังห้าสิบสอง
สองฝ่ายเนี่ยเขาท้าทายกันแล้ววัยรุ่นกลุ่มใหญ่นะ
คว่างปลาข้าวของเข้าไปในบ้านคู่อริครับส่วนคนในบ้านก็ไม่ยอมนะ
คว่างกลับไปเหมือนกันข้าวของนี่แตกระจาย
แล้วจะเห็นว่ารถด้านหน้าจอดอยู่เสียหายไปด้วยฮะ
ตอนแรกตำรวจสนจรเข้น้อย พากันมาสี่นาย
จะเข้ามาระงับเหตุไม่พอสี่นายควบคุมไม่อยู่ครับ
ยังมีการคว่างปลาข้าวของกันอีกรอบหนึ่งตำรวจเองยังต้องหลบเลยคุณผู้ชม
กลัวจะถูกลุกหลงครับสุดท้ายสี่นายนั้นไม่พอต้องเรียกกำลังเสริม
มาช่วยอีกหลายสิบนายเลย ทีมข่าวไปบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ว่าไปตอนเหตุมันสงบแล้วนะฮะเจอความเสียหายก็คือกระจกแตก
เจ้าของบ้านเนี่ยมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างครับแต่ทีนี้ทราบว่าตอนไปถึงเนี่ย
คนในบ้านออกไปทำงานกันหมด ญาติเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
เหตุวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ เริ่มมาตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว
มีผู้ชายคนหนึ่งมึนเมาอยู่เลยมากับเพื่อนอีกสี่คน
รวมรวมแล้วสี่คนเดินมาที่บ้าน ซึ่งเจ้าของบ้านกำลังนั่งทำงานอยู่กับลูกน้อง
หนึ่งในลูกน้องของเจ้าของบ้านชื่อว่าในป๋อ ซึ่งในป๋อเคยเป็นลูกน้องของคนที่เมาด้วยนะ
ครับ เพื่อนที่มากับคนเมาก็เลยบอกมันเมามันเมาพามันออกมา
ป๋อก็เลยไปช่วยล็อกตัวครับแต่มันมีจังหวะหนึ่งที่ทั้งคู่ล้มลงไป
ไม่รู้ล่มลงไปท่าไหนก่อนจะพาตัวออกไปได้
แล้วก็เรียกพ่อของคนที่เมาเนี่ยให้มารับไปหน่อยโอ้น่าจะเมาแอล่ะ
เรื่องเหมือนจะจบแต่ไม่จบครับกลุ่มวัยรุ่นเหมือนยังติดใจอยู่ว่า
ป๋อเนี่ยนะไปผลักคนที่เขาเมาจนล้ม ก็เลยจะเรียกป๋อไปเคลียร์
แต่ป๋อไม่ไปอะสิ กระทั่งพอตกดึกสี่ทุ่มครับ
คู่กรณียกพวกมาปลาระเบิดปิงปองเข้าไปในบ้าน
ปลาไปสามลูกคนในบ้านกำลังกินข้าวอยู่ด้วยพี่น้ำแข็ง
เป็นอะไรไหม โดนสะเก็ดระเบิดไป
โดนไปที่แผ่นหลังสามคนครับป๋อก็โดนป๋อตัวต้นเรื่องก็โดนเหมือนกัน
ก็เลยต้องหาอะไรมาป้องกันตัวแล้วก็วิ่งออกมาดู
แต่ไม่เจอใครครับ สักพักพอตำรวจมาถึงอ้าว
วัยรุ่นกลับมาแล้วกลับมากันสี่สิบคนนะ
หลังจากนั้นก็เป็นเหตุตามที่คุณผู้ชมได้ดูในคลิปเลยครับ
ส่วนในต้นเนี่ยเป็นฝ่ายคู่กรณีที่เจ็บที่หัวไปเหมือนกันในต้นเล่าว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
มีหลังบ้านชนกันกับบ้านของคนเมา คาดว่าคนเมาที่จะไปต่อว่าเรื่องที่บ้านในก่อสร้าง
เขาตัดเหล็กออกเหล็กกันโอ้โหเสียงดังทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ส่วนเรื่องที่ในป๋อไปผลักคนเมาจนล้มเนี่ยคนเมาจริงไม่ได้เอาเรื่อง
แต่คนเมาไม่เอาเรื่องแต่เพื่อนเขาเนี่ยจะเอาเรื่องฮะ ในต้นบอกว่าต้นเนี่ยรู้จักกับทั้งสองฝ่ายนะ
ก็พยายามจะเรียกในป๋อมาช่วยเจรจากันแต่ป๋อไม่ยอมมานี่สิ
เรื่องมันก็เลยไม่เคลียร์ไงครับแล้วก็ถูกบ้านก่อสร้างในยิงปืนแล้วก็ปาระเบิดปิงปองใส่บ้านตนเองด้วย
แถมยังถูกไล่ตีด้วยจอบเข้าที่หัว ทั้งทั้งที่ตนเองไม่ได้มีปัญหาด้วยเลยอะ
เขาก็เลยโมโหไงโมโหแล้วทำยังไงก็ต้องตามเพื่อนตามพักพวกมาช่วย
จนตำรวจเนี่ยต้องยกกำลังมายกมาเป็นขยงอะ ค่ะ
วัยรุ่นถึงจะแยกย้ายกันไปครับ ทางตำรวจสนจระเข้น้อยบอก
อยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานเพื่อดำเนินคดีเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โหนี่หลายคนเลยนะฮะ ใช่ค่ะจะอยู่กันต่อไปยังไงเนี่ย
ขนาดรั้วติดกันยังขนาดนี้เลยนะ